ข่าวกันไปบ้างแล้วอะค่ะเห็นคลิปนี้ตอนแรกหลายคนก็แซวกัน
ว่าเอ๊ะนึกว่าคนไทยได้ไปเหยียบดวงจันทร์ไปปักทงชาติไทยอยู่บนดวงจันทร์กันเลยทีเดียว

ข่าวด่วนวันนี้ สำนักงานรอยเตอร์รายงานเข้ามาว่า ประเทศไทยเราได้ส่งนักบินอวกาศค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่บนถนนบ้านหนองโนห้วยโจก ซึ่งมีระยะทางราวๆ สามกิโลเมตร
แต่แต่งตัวคล้ายชุดมนุษย์อวกาศเลยนะคะแล้วก็มีทงชาติไทยนะคะ
นี่ค่ะ เป็นข่าวด่วนด้วยค่ะก็เป็นลักษณะของการประชันนะคะ อ่านคงอ่านข่าวนี่เหมือนข่าว
คุณผู้ชมว่าโอ้โหทำไมถนนมันพื้นผิวเป็นหลุมเป็นบ่อ
ยังกระดวงจันทร์ยังกระดาวเคราะห์ดวงไหนเนี่ย
แล้วรถก็ขับผ่านเห็นไหมคุณผู้ชมรถก็ไปช้ากระเด้งกระเด้งไปเรื่อยเนี่ยนะคะ
นี่คือถนน ห้วย โจดหนองโนอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นค่ะข่าว ด่วนวัน นี้สำนักงานรอยเตอร์ส
ระยะทางที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้คุณผู้ชมสามกิโลได้นะคะ
คุณผู้ชมดูค่ะ โอ้โหทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่ทำคลิปเมื่อสักครู่
เธอชื่อนางสาวฉลวยจิตวันสืบค่ะ
บอกว่าถนนสายนี้มันพังมานานมากแล้ว
ที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามจะซ่อมแหละนะ
ก็เอาหินคลุกมาถมมาถมทับหลุมนะคะ
แต่ผ่านไปสักพักมันก็พังเหมือนเดิม
ก็เลยอยากจะให้กรมทางหลวงชนบทหรืออบจขอนแก่น
ทำถนนให้ชาวบ้านใหม่เพราะว่าการซ่อมถนนมันไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
คือไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยซ่อมนะคะซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีก
ถ้ามันซ่อมแล้วซ่อมอีกแบบนี้มันเปลืองงบประมาณ
ถ้าซ่อมมันควรจะดีมันไม่ควรจะมาเสียหายแบบนี้ค่ะ
ถนนเนี่ย มันมันขุขะจริงมันน่าจะได้รับการปรับปรุงแก้ไข
ก็เหมือนดวงจันทร์นะคะที่ที่แบบว่านักบินอวกาศเข้าไปแล้วก็พื้นผิวมันก็ขรุขระมากๆ
แล้วก็พวกหนูก็อยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
เข้ามาแก้ไขในส่วนตรงนี้จริง
คืออยากอยากปรับปรุงถนนให้มัน
ให้มันเป็นถนนที่แบบพอรถวิ่งได้สะดวกสบายนะคะ
เราไปถามผู้ว่าให้เลยค่ะคุณผู้ชมครับ
ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายสมศักดิ์จังตระกูล
ก็บอกว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนน่ะนะคะ
ถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็พังเสียหาย
ยอมรับว่ามันมีหลายพื้นที่จริง
ประสานอบจขอนแก่นให้ตรวจสอบ
แล้วก็ให้มีการซ่อมแซมให้ชาวบ้านแล้วนะคะ
ให้พิจารณาจัดสรรงบประมาณทำถนนในจุดที่พังเสียหาย
เพื่อให้พี่น้องประชาชนเดินทางไปมาสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ท่านผู้ว่าบอกว่าประสานเรื่องงบประมาณแล้ว
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วให้มีการซ่อมแซมนะคะ
ล่าสุดเช้าวันนี้นักข่าวของเราก็เลยไปตามเรื่อง
ว่าจะซ่อมเมื่อไหร่ยังไงเมื่อไหร่จะดีขึ้น
ไปคุยกับนายวิรัตินาคันชมผู้มนุยการกองช่าง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น

เพราะเป็นเส้นทางที่มีการสัญจรเป็นลักษณะทางลัด
จากอำเภอกระนวลไปในตัวเมืองขอนแก่นเป็นเส้นทางที่รถผ่านบ่อย
ซ่อมบ่อยยอมรับว่าซ่อมบ่อยแล้วหน้าฝนของทุกปี
ก็จะเป็นปัญหาเหมือนเดิม หน้าฝนทีไรเป็นปัญหาแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจัดสรรงบประมาณแล้ว
ประมาณปีหกห้าสิบล้านบาทซ่อมถนนทำถนนเส้นนี้
จะปรับปรุงเป็นถนนลาดยางนะคะลาดยางแบบคอนกรีตเลยค่ะ
แล้วก็จะแก้ไขปัญหาเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยว่าจะแก้ไขปัญหายังไง

ไม่ใช่ไม่เคยแก้แก้แล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
ที่ในเบื้องต้นด่วนที่สุดก็พรุ่งนี้ทางอบจก็จะส่งเครื่องจักรเข้าไป
แก้ปัญหาในเบื้องต้นก็คือเอาหินคลุกไปกลบหลุมก่อน
ให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ
หลังจากนั้นงบประมาณเข้ามาในปีหกห้านะครับ
ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาเป็นต้นไป
ถ้ามีงบประมาณเข้าก็จะรีบดำเนินการเป็นกรณีเร่งด่วนก่อนนะครับ
นนที่อบจขอนแก่นรับการถ่ายโอนมาที่เป็นถนนลาดยางเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสามสายทางรวมแล้ว หนึ่งพันหกสิบ กิโลเมตร
ทุกสายทางมีอายุการใช้งานที่สะสมมานาน
พอรับโอนมาแล้วก็จะดูแลรักษาซ่อมแซมไปตามความเหมาะสม
ก็อยากจะให้ประชาชนเข้าใจว่าอบจไม่ได้นิ่งนอนใจ
ทีนี้พอมีการจัดสรรงบประมาณเรียบร้อยเนี่ยพอได้งบมาแล้วจะซ่อมใหม่ให้เลยนะคะ
โดยเฉพาะถนนเส้นที่เหมือนดวงจันทร์เมื่อสักครู่ เส้นบ้านห้วยโจดหนองโนนะคะ ครับ
ก็จะมีทั้งชั้นพื้นทางและผิวทางมันจะหนาและมันจะไม่เป็นแบบนี้
ไม่เป็นหลุมเป็นบ่ออีกแน่นอนนายวิรัติบอกแบบนี้นะคะ
ผู้มนุยการกองช่างของอบจขอนแก่นนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าเอ๊ะหรือว่าถนนเส้นนี้ให้ทดสอบช่วงล่างรถ
ว่ารถของเราเนี่ยสมรรถนะดีไหม แข็งแรงดีไหม
ไม่ไหวไม่ไหวนะ แต่ว่าท่านนายกอบจก็ทราบนี่ใช่ไหม
ว่ามันเป็นเส้นทางที่ประชาชนเขาใช้บ่อยใช้เยอะ

ถูกต้องมันเป็นทางรัฐเข้าเมืองอะใช่ไหม
ช่วงล่างมันจะไม่ใช่ช่วงล่างรถอย่างเดียวดิ
ช่วงล่างเราด้วยดิตับไตไส้พุงมันจะไปรวม